พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ รวมถึงน้ำใจทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
ถือได้ว่าตอนนี้นะครับได้ให้การช่วยเหลือการช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่นะครับ
ตอนนี้นะครับได้รับความสนใจพอสมควร

บอกว่าจะทำเป็นบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
สำคัญของไทยเลยทีเดียวนะครับครับ ค่ะ
นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ได้สั่งการไปยังสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
ในการส่งเจ้าหน้าที่นักจดหมายเหตุ
เพื่อทำการจดบันทึกเหตุการณ์และภาพประวัติศาสตร์
การช่วยชีวิตนักฟุตบอลและโค้ชทีมหมูป่าอาคาเดมี่ สิบสาม คน
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เนื่องจากเป็นเหตุการณ์สำคัญที่คนทั้งโลกต่างให้ความสนใจ

แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีพระเมตตาและทรงห่วงใยต่อสถานการณ์ดังกล่าว
อีกทั้งเป็นการหลอมรวมความสมานสามัคคี

ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
พร้อมให้กำลังใจกับทั้งสิบสามคน
นอกจากนี้ยังมีการประสานงานระดับชาติ
ในการระดมความร่วมมือการวางแผนการดำเนินงาน
อย่างมีระบบมาตรฐานสากล
นายวิรัติกล่าวอีกว่าการประมวลสถานการณ์และลำดับเหตุการณ์

ตั้งแต่วันแรกคือวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ภารกิจการวางแผนการค้นหาการกู้ภัย
ช่วยชีวิตการระดมพลังจิตอาสา
การลงพื้นที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ
การประสานงานกับทีมผู้ช่วยเหลือจากต่างประเทศ
รายงานข่าวจากสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ
ตลอดจนถึงสัมภาษณ์ความรู้สึกของพ่อแม่
ผู้ปกครองเยาวชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง
และเมื่อทุกคนออกมาอย่างปลอดภัยแล้ว

พร้อมเน้นย้ำนะครับว่าการทำบันทึกจดหมายเหตุจะไม่
จะต้องไม่กระทบต่อการทำงานของทีมช่วยเหลือ
เรื่องต้นจะรวบรวมข้อมูลจากสื่อต่างทุกช่องทาง
จากนั้นจะนำมาประมวลเหตุการณ์ต่อไปครับ
ก็จะถือเป็นการบันทึกความรักความสามัคคี
แล้วก็ทุกพลังในการที่จะช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตออกมานะครับ